แต่ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันศุกร์นี้แล้วนะคะที่จะเป็นวันแรกของการจัดพิธีไว้อาลัยให้กับการจักรไปของคุณแตงโมค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้าของการเตรียมงานกันหน่อยนะคะว่าไปถึงไหนกันแล้วนะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่คริสตจักรสันติภาพกรุงเทพมีการแถลงข่าวการเตรียมงานพิธีไว้อาลัยให้กับดาราสาวแตงโมนิดา
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้แล้วนะคะ
สำหรับพิธีที่จัดขึ้นในแต่ละวันก็จะมีศิลปินนักร้องมาร่วมร้องเพลง ทั้งเพลงที่ชื่อว่าพรุ่งนี้รักวิเศษและเพลงรักอัศจรรย์ซึ่งเป็นเพลงที่แตงโมชอบทั้งนั้นเลยนะคะ
รวมไปถึงบทเพลงพิเศษเพื่อเป็นการไว้อะไรจากพี่ศิลปินที่รักและผูกพันกับแตงโมค่ะ
โดยพิธีวันแรกจะเป็นพี่ปุ๊อัญชลี วันที่สองก็คือคุณบอยพีซเมเกอร์ และวันสุดท้ายคือคุณบีพีรพัฒน์นะคะ
ทั้งนี้การจัดพิธีไว้อาลัยจะไม่ได้นำร่างของคุณแตงโมมาร่วมพิธีนะคะร่างจะยังอยู่ที่สถาบันนิติเวช
โดยในวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ เวลาประมาณบ่ายสองโมง ก็จะมีพิธีชาปนกิจที่คริสตจักรเมทอดิสต์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ซึ่งพิธีฌาปนกิจนะคะก็จะจัดเป็นการภายในเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น และเช้าวันที่ สิบห้า ก็จะนำอัฐิไปเก็บไว้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นคริสตจักรเมธอดิสสถานที่เดียวกับคุณพ่อโสนั่นเองนะคะ นะคะ
ก็คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานสดได้ตลอดทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะส่งพี่แจ๊คไปรายงานสดด้วยนะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะโอ้โหในส่วนรายละเอียดมีหลายส่วนมากคุณผู้ชม
อย่างเช่นเรื่องดอกไม้นะคะคือในส่วนของการจัดงานนะคะ
เดี๋ยวอธิบายมันมีสามส่วนด้วยกันคริสตจักรส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนหนึ่งเป็นพี่อ้ำพี่เอส่วนหนึ่งเป็นพี่ก้องปิยะ
คือที่จัดงานพิธีอะไรเนี่ยจะมีประมาณสี่ชั้น
จะจัดที่หอประชุมที่เราเห็นเนี่ยค่ะนี่คือชั้น

ซึ่งก็จะมีการร้องเพลงนะคุณผู้ชมก็ช่วงหกโมงเย็น
จนถึงประมาณสองทุ่มครึ่งทุกวันนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปพี่เอเขาตั้งใจมากจริงคุณผู้ชม

มีหลายดอกนะคะซึ่งแบบพิเศษมาก

บอกว่างานนี้เนี่ยจะจัดให้สมกับที่ส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์เลย

ส่วนนักร้องต่างนะคะก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมานะคะ

ตอนที่ไปโบสถ์ด้วย นะคะใช่